แสดงว่าเราก็มี มีค่ะมี เขาถ้าเขาแน่นก็มาทีเดียว
คู่กรณีก็คือคุณแพทนะครับที่ได้ให้สัม
ร้องเพลงแบบว่า
พวกมารุมราวกับสามสิบ
ตรงนี้เราชี้แจงว่าไงคะ
คือคน คนคือถ้าเกิดอยู่ วงในอะ วงในอาจจะไม่ถึงสามสิบจริงค่ะ แต่ถ้าเกิดตรงแบบว่ารวมๆ อันนี้ได้ไหมลูก
แล้วถึงค่ะ เยอะมาก หนูมั่นใจเลย เรามั่นใจไหมครับว่า แล้วในส่วนนี้

แล้วก็ไม่ได้เอามือไปทำร้ายร่างกายใครเลย เป็นการล็อกตัวแม่เบนไว้อะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ อะแล้วทำไมใช่ทำไมถึงต้องล็อกตัวแม่หนูอะคะถ้าเกิดหนูไม่ได้โดนลุมแล้วแม่หนูจะ

อะค่ะ เพราะว่าตัวเราไม่ได้คิดว่าเราจะโดนลง
ก็คือมีเรื่องแบบว่าก็มีนัดนัดคุยนัดเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนที่นัดคุยนัดเคลียร์กันนี่คิดไหมคะว่ามันจะบานปลายมาถึงการ ใช้กำลังอะไร ไม่ อืมไม่คิดเลยไม่ได้คิดว่าถ้าจะถ้าโต
ตัวคิดอยู่แล้วค่ะ ถ้าไปตบอะไรเงี้ยคิด แต่คือว่าไม่คิดเลยว่าตัวเองจะถูกลุมอะค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วที่เขาบอกว่าเบนไม่เกี่ยวกับแพทก็เป็นเรื่อง
กับหลานสาวทำไมยังอ้างชื่อแพท ไม่ เขามีเรื่องกับน้ำแต่ทำไมต้องไปเอาเรื่องผู้ชายขุดเรื่องผู้ชายขึ้นมา มันเป็นประเด็นทำให้เขาเสียชื่อเสียง เพราะเขาไม่เคยพูดเรื่องผู้ชายขึ้นมาก่อน เออหนูเรื่องนี้หนู ไม่ได้ อะ
เรื่องนี้หนูไม่ได้พูดเลยค่ะคือแบบว่ามันออกมาเป็นเป็นเพจเป็นข่าวบ้าง
ว่าเอาเป็นประเด็นเป็นเรื่องผู้ชายแทนแต่คือว่าถ้าส่วนตัวหนูเลยอะหนูหมายถึงหลานเขาเต็ม
แต่ถ้าฝั่งเขาหนูไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงว่าแล้วทำไมตัวเขาต้องมาในเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าฝั่งหลานเขาออกมากันเยอะขนาดนี้ก็แบบว่าทั้งญาติเขาออกมากันเยอะขนาดนี้แล้วทำไมตัวเขาเองต้องมาด้วย
ค่ะเขาไม่จำเป็นที่ต้องมาเลยเพราะเขาเป็นดาราเขาก็น่าจะรู้ว่าถ้าเห็นเห็น
ตัวเองในคลิปแบบมันจะดังอะค่ะ แล้วเขาบอกว่าที่เจ็บที่สุดคือน้องผู้ชายเอารูป ที่ถ่ายรูปคู่กันเอามาให้หนูโพสต์ประจานเรื่องราวทั้งหมด โอ้

รูปรูปอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ move ไปนิดนึงค่ะคุณแม่ move ไปนิดนึงค่ะ
คือรูปคืออะไรผมยังไม่ทราบเลยครับ
ผมยังไม่ทราบเลยครับว่าผมเอารูปไปให้ใครเพราะผมยังไม่ได้เอารูปไปลงที่ใครเลยครับ
เราคิดว่ารูปมันหลุดมาได้ไง ใช่ผม
ก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ารูปมันหลุดมาได้ไง
ก็คือโทรศัพท์ผมก็อยู่กับตัวตลอดแล้วก็ไม่เคยเอารูปไปให้ฝั่งนี่เขาประจานเลยครับ
แต่คือผมก็ไม่ทราบว่ารูปมันไปได้ยังไงครับเพราะผมก็ยืนยันได้เลยว่าผมไม่เคยเอารูปให้ใครครับ
ส่วนตัวผมไม่ได้ตามเลยครับก็คือมีแต่พวกฝั่งบ้าง อย่างเขาบอ กว่ารู้สึก
ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงครับแต่คือที่ผมเข้าไป อยู่กับเขาไป

ก็คือไม่ได้จะหลอกครับ คือผมรักเขาจริงๆครับ
ใช่ผมไม่ได้คิดว่าจะไปหวังผลประโยชน์ไม่ได้หวังแบบว่า
คือไม่ได้ของที่ดั่งใจแล้วก็ต้องเลิกกับเขาเงี้ยครับ
เขาคิดว่าผมต้องการของที่ผมต้องการแล้วไม่ได้

อย่างที่บอกอาจจะมีการคบซ้อนกันคุยกันมาอยู่
ไม่มีแน่นอนครับ คบ ซ้อน ผมกล้า พูดเลยครับ ที่คุยน้องผู้หญิงคุยคุยกันระหว่างโทรกับเขา
ก็คือระหว่างนั้นคือเราเป็นเพื่อนกันอยู่ครับ

ผมก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ว่าจะไปคบกับเบนเลยนะครับ
ใช่ผมก็คุยกันมาเรื่อยก็จริงครับ
น้องเบนที่ทางแพทพูดว่าเรื่องนี้เหมือนเราเป็นคนสร้างเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมาบอกว่าให้หยุดเถอะเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะเราให้ บอกว่าเราสร้าง
เรื่อง แต่งเรื่องขึ้นมาอย่าให้สังคมอย่าไปเชื่อเด็กพวกนี้ เราเป็นคนสร้าง เรื่องน้องเบนเขาเป็นดาราคุณแม่

พูดอะไรก็ได้จริงไหมคะหรือใครก็ฟังเขาแต่เราคว

กลายเป็นว่าเราผิดโดนแบบว่าสังคมประณามแบบว่าแรงมาก
ที่แบบว่าหนูอยากพูดเพราะว่าอยากให้คนรู้ความจริงว่ามันเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่ามารุมด่าเรากันอย่างเดียวอะค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อคะอยากอยาก

ต้องขึ้นอยู่ที่ฝั่งเขาด้วยค่ะว่าเขาจะเอาไงกับเรา
อย่างล่าสุดเขาบอกว่ามีเฟซบุ๊กปลอมที่เหมือนที่เหมือน สร้างไปด่า

มองว่าเป็นทางเราเป็นคนทำขึ้นมา เขาเสียหาย อ๋อ ไม่รู้เลยค่ะว่าคือใคร ยืนยันได้เลยว่า ใช่ ยืนยันได้เลย ไม่ใช่ทางเรื่องค่ารักษา ที่บอกว่าตำรวจไม่รับแจ้ง ก็ไปหามาได้เลย
ต้องการคืออยากให้คนรู้ความจริง

วันนี้เหมือนมีการที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกเข้าไปให้ปากคำอะไรอย่างนี้หรือยังคะ เรา ได้ไป ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีค่ะมี ค่ะ
ตัวหนูเองยังไม่ได้ไปค่ะแต่แม่กับพี่สะใภ้ไปแล้วค่ะ ไม่แต่ถ้าที่ลงบันทึกประจำวันเนี่ย
ลูกไปด้วย ลูกไปด้วย ก็คือเบื้องต้นคือตอนนี้ก็คือได้
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว ก็คือน้องนาฟกับเบนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สนพญาไกรค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอย้อนถามคุณแม่นิดนึงค่ะ
ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ห้ามลูกอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะ ปล่อยให้ออกมาทำแบบนี้
นั่นคือทางฝั่งเขาก็พ่อแม่มาทั้งคู่นะคะ

ฝั่งนู้นช่วยช่วยลูกตกฝั่งนี้แม่จะเข้าไปช่วยลูกนะครับ เออนี่ฝั่งใช่ฝั่ง
ก็มีการผู้ปกครองของฝั่งก็มีการเข้ามาอยู่ใน
ใช่ค่ะ เขาเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ก่อนเลย

เขาไปอยู่ที่ที่เหตุการณ์ก่อนที่เราจะไปถึง

ก็คือว่าคุณแม่เข้าไปนี่เจอ ทางนู้นอยู่แล้ว

ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็กันเหมือนกัน กันไม่ให้ลง

ลองดูที่ว่าแม่ลองดูคลิปที่ว่าแม่เนี่ยโดน

ว่าพี่อะมีลองดูแม่ของเขาน้องน้อง

ผมมาจากสลัมเลยผมพูดตรงๆผมเด็กสลัมผมเด็กบ้านๆเลย
คือผมไม่อายอยู่แล้วว่าผมมาไงผมก็ไปอย่างนั้นอยู่แล้วครับ

แต่คือแบบเขาพูดแบบว่า ให้ผมกับเบนดูเสียไปเลยครับว่า
ผมไปหลอกตังค์เขามาเลี้ยงเบนอย่างเงี้ย
คือเขาแบบพูดให้แบบว่าสื่อดูแบบ อะไร
หลอกเงินมางู้นอย่างนี้มาเลี้ยงผู้หญิงคนนี้โอ้ ผมแบบ ที่ผมรับไม่ได้คือตรงเนี้ยครับที่
ผมต้องออกมาพูดเพราะผมเงียบมาตลอดเนี่ยเรื่องนี้ผมไม่เคยออกมาพูดเลยครับ
ผมเงียบมาตลอดตอนมีข่าวแบบเนี้ย รวมหัวก็หลอกลวง
ลงเขาเอาเงินมาเลี้ยงผู้หญิงเนาะ
ก็นิ่งไม่ได้พี่ เปลี่ยนไปตั้งแต่ตั้งแต่เราเปลี่ยนไปก็อยากจะได้รถได้โทรศัพท์ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ผม
ก็ไม่เคยได้อะไรมาเลยครับ ถูกต้องไหมครับ ค่ะตอนตอนนี้เหมือนอีกฝ่ายหนึ่ง

คือยังไงครับ ใครพูดครับ ใคร ใครพูดคะ ทาง คู่กรณี อะค่ะ ค่ะ ใช่ เขาก็อ้างว่าเขา ว่าเป็นผู้ ถูกกระทำ เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยพอ คือเหมือนก่อน ที่ก่อนก่อนที่ น้องจะมา เออ เหมือน มีการขับให้มอเตอร์ไซค์มา วนดู คู่ กรณีฝั่ง แพทเหรอ คะ เขา พูด ใครมาวนคะ
เบนจะมา อ๋ออันนี้อันนี้หนูไม่รู้ค่ะหนู ขับไป เพราะขับไปถึงก็เห็นเราเขามาถึงก่อนเราอีก อาจจะเป็นประชาชนเขาอยาก
ค่ะขับไปถึงก็ คือ เห็นเยอะ แล้ว ใช่ ใช่ แต่เขา สังเกตว่าก่อนก่อนที่ตัวเองจะมาก็มีมอเตอร์ไซค์มาวนสองคัน อ๋อ อ๋อ อันเออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้ว อ๋อ เพื่อนๆ นะ ที่เห็นอยู่ใน เฟซทะเลาะกันไงแล้วเห็น ว่านัดสถานที่ ตรงไหนเขาก็เลยไปวนดูไงครับ
มันก็อาจเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้อะค่ะว่าเขาคิดยังไง
มันก็ขึ้นอยู่ที่ฝ่ายเขาด้วยค่ะ ว่าเขา อยากให้เขา คืน อยากให้เขามาทำอะไรกับเรายังไง

ถ้าเขาคือติดต่อมาแล้วคุยกับเราดีๆเราก็โอ เค หรือถ้าเกิดสมมติเขาเงียบไปเลยเราก็จะหยุด เงียบ ก็ คุยค่ะ ก็เงียบ ค่ะ
แค่เราอยากให้ชี้แจงในส่วนนี้ ใช่ ใช่ทีแรก เราก็อยากจะเงียบ

ตีขนาดนี้ เขาเขาแต่งเรื่องเยอะเกินไปเลยต้องให้เขาออกมา เรื่องจริง แล้วอย่าง คลิปที่ออก

ตัดต่อมาก่อนหน้านี้ด้วย อืม อัน

คือเอามาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ เอามาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะว่า ตอนแรก คือเราเราเราคือเรา
เขาอะปล่อยคลิปที่ ใช่ อ่า เขาปล่อย ก่อน เขาปล่อยก่อนเลย ปล่อยเพลงอะไรเอง ตอน
โพสต์ก่อนเราอีกค่ะ ใช่ คือเป็นคลิปที่ตัดต่อผ่านการตัดต่อ
หนูก็เลยอยากลงคลิปจริงบ้าง อ๋อ

ตัดตอนลุงตอนที่ว่า หนูเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า คลิปเนี่ยมันตัดมันตัดต่อ ค่ะ มันตัดตรง ไม่เหมือน แล้วมันมาจากฝ่าย

หลักๆเลยนะคะ ตรงที่เขาวิ่งใส่หนูแล้วเขาล้มคือเขาตัดตรงนั้นออกไปเลย ค่ะ แล้วจริงๆเรื่องนี้มันทำให้ครอบครัวเราเครียดหรือมีผลกระทบ แรกๆก็เครียดค่ะเครียดเลย น้องเขาไม่
ไม่ให้น้องเขาเปิดดูเลยเดี๋ยวสภาพจิตใจเขาจะแย่มากเขาก็โดนเยอะ ได้ค่ะ ถ่ายรูปบน เดี๋ยวขอถ่ายรูปบนนิดนึง พี่ว่าอย่าพี่นะ ขอชี้หน้า ขอชี้
ต้องให้เขา

เค นี่เกือบจะโดนตาแล้วนะ